ปกติเราเนี่ยโพสต์ภาพใช่ไหม

กันหน่อยกระแสนี้มันเป็นการย้อนกลับไปยุคปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงช่วงยุค สองพัน
ในช่วงที่เราทุกคนได้รู้จักกับอินเตอร์เน็ตเนาะ
จะมีเทรนด์แฟชั่นเสื้อสายเดี่ยวเอลลอยเริ่มเข้ามาแล้ว
แฟชั่นทรงผมแว่นตาตามศิลปินในยุคนั้นค่ะกระแสมาแรงแบบนี้
คนดังบ้านเราไม่พลาดพี่แจ๊คอันนี้อะไรนะ
บริตนี่กับมีนเกิลนี่ต้องแบบยั่วแบบนี้
ซึ่งสาวออมเขาก็โพสต์คลิปทำท่าฮิตชูสองนิ้ว
เป็นสัญลักษณ์ของยุคนั้นแล้วก็แต่งตัวแบบว่าเข้ากับเทรนด์สุดเลย
รวมไปถึงผมสั้นหน้าม้าแม้ว่าจะเป็นทรงผมที่ตัดมาก่อนหน้าเทรนด์นี้จะมา
แต่พอแมทเสื้อกางเกงลุคนี้เฮ้ยมันก็ดูเหมือนแบบย้อนวัยเด็กสยามยุคแรก
แม่เราไปยืนแบบว่าถ่ายข้างรถตู้ฟิลได้
เขาบอกอดแซวไม่ได้ก็น่าจะเป็นความหน้าเด็กของสาวออมที่หลายคนบอกว่า
เฮ้ยนี่สิบแปดอีกครั้งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อีกคนก็คือสาวมิ้นท์มินทิตาหรือว่ามิ้นท์ เอ เอฟ คนนี้อินเทรนด์ไม่แพ้กัน ลงทุนมาเลยหั่นผมหน้าม้าของจริงตามเทรนด์
อ่าไม่รู้ว่าเพราะว่าหน้าหมวยของสาวมิ้นด้วยหรือเปล่านะ
พอหันหน้ามาปุ๊บดูเป็นแบบหมวยอินเตอร์เปรี้ยวไปอีกแบบเลยคุณผู้ชม
ต่อกันที่คุณแม่หน้าเด็กมากกี้ราศีตัดจริงเหมือนกันหรือเปล่า
เออนะฮะทรงผมทรงใหม่หันสั้นย้อนวัยอย่างกับเด็กมต้น
มากกี้เข้าเทรนด์นี้ไปเลยละกันเพราะว่าทรงผมแล้วก็แฟชั่นของคุณแม่มากกี้
จัดเต็มทริปฮ่องกงค่ะก็ดูเข้ากับเทรนด์ฮิตตอนนี้อยู่เหมือนกันนะ
แล้วบอกเลยว่าไอ้ผมสั้นติดติ่งหูแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดนะ

เครื่องหน้าสวยคมของสาวมากกี้อะทรงไหนก็รอดจ้า
ปิดท้ายกันที่แม่แอฟทักษะออนกันหน่อยพิธีกรแชร์ข่าวของเราขออินเทรนด์ด้วย
คุณแม่แอฟก็ออกมาโพสต์ภาพตามสไตล์สวยหวานแต่ครั้งนี้พอแม่ชูสองนิ้วเอ้ากลายเป็นสาวแบ๊วซะอย่างนั้นนะคะ
ก็เข้ากับเทรนด์นี้อยู่เหมือนกันใครอยากสวยดูเด็กตลอดเหมือนแม่แอฟลองฝึกท่านี้บ่อยๆดูแล้วกันนะคะว่า
นี่นิดนึงเอาลิ้นมุมปาก
แต่เอาจริงระวังข้อมือเคล็ดนะคะ อ่า เออ